คุณผู้ชมครับข่าวที่โปรยเอาไว้ครับยาบ้าทำให้คนไม่เป็นคนและทำให้ครอบครัวพัง
ลูกในติดยาติดหนักเลย ขู่จะทำร้ายแล้วก็ทำร้ายจริง
แล้วก็รีดไถเงินพ่อแม่บ้านนี้เคยถูกลอตเตอรี่สิบสองล้านนะ
ตอนนี้ไม่เหลือเงินสักบาทพ่อแม่ต้องกราบเท้าลูกครับ
พ่อแม่ต้องกราบเท้าลูกครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ อันนี้อันนี้สะเทือนใจแล้วนะครับ
เมื่อกี้ก็สะเทือนใจเดี๋ยวคงมีให้คุณผู้ชมได้ดูอีก
มันเป็นภาพที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นอะเนาะ
ใช่ครับนี่แหละครับพังหมดแล้วครับครอบครัว
บ้านหลังนี้อยู่ในตะบนเวียงนะครับอำเภอเวียงป่าเป้า
พ่อต๋อยกับแม่นวลศรีเจริญศิลป์ครับเล่าบอกว่านี่ฮะตอนนี้ครับ
ที่บังคับให้แม่กราบเท้าครับคุณผู้ชมครับขอตังค์แล้วไม่ได้
คือบ้านนี้คุณผู้ชมครับเคยถูกลอตเตอรี่สิบสองล้านบาท อืม
ล้านบาทนะแต่ถูกลูกชายคือนายสุธิพงศ์อายุสี่สิบเอ็ดปีรีดไถหมดแล้ว
นายสุธิพงศ์เนี่ยติดยาเสพยาตลอดโอ้โห หัวใจ นะ
มาขอเงินแม่บอกพ่อแม่ขอสามแสนห้าสิ พ่อแม่บอกไม่มีเงินแล้วลูกเอ้ย
นะครับลูกเอามีดขู่ฆ่าพ่อครับแล้วบังคับให้แม่ก้มกราบเท้า
แบบที่คุณผู้ชมเห็นไปนี่พ่อคุกเข่าอยู่ เมื่อกี้แม่นี่พ่อ
วันที่สิบห้าสิงหาคมที่ผ่านมาพ่อกับแม่ไม่ไหวแล้วครับ
แจ้งความแจ้งความในข้อหาทำร้ายร่างกายและข่มขู่โดยใช้อาวุธ
ตำรวจสพเวียงป่าเป้านะครับพยายามตามจับตัว
แต่นายสุธิพงศ์หนีไป ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนะครับ
ก็ออกคำสั่งเด็ดขาดให้สพเวียงป่าเป้าตามจับตัวให้ได้นะครับ
ก็วันเดียวนะครับตำรวจตามจับได้นายสุธิพงศ์นะครับ
ก็ไม่ได้ไปไหนไกลนะหลบอยู่ในบ้านสวนในพื้นที่นั่นแหละ
พอถูกจับได้เป็นคนละคนเลยคุณผู้ชมนี่ฮะ เมื่อกี้บีบบังคับให้พ่อแม่กราบเท้าเขา
ตอนนี้เขาบอกว่าขอกราบขอขมาพ่อแม่หน่อย
นายสุธิพงศ์บอกพ่อกับแม่ว่ายังไงรู้ไหม นะครับ
บอกพ่อครับแม่ครับอย่าเอาเรื่องผมเลยครับ
โอ้โหผมว่าคุณพ่อกับคุณแม่คงสุดแล้ว
เพราะว่าหลายครั้งที่เราเห็นว่าลูกเนี่ยทำอย่างนั้นกับพ่อกับแม่

แต่ครั้งนี้สองท่านนี้คงสุดแล้ว
บอกเข็ดแล้วตำรวจดำเนินคดีนะลูกนี่ครับ
ก็ไปได้ถึงขนาดนี้ก็ติดยาเสพติดนะคะ ตามรายงานนะคะ อืม ฮะ